ธรรมราชเนี่ยเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองก็บรรจุอัฐิพระลูกวัด
ฮือฮางานนี้คนมาร่วมงานมีฮือฮาแต่เพราะอะไรคุณผู้ชม
ตามให้จบข่าวนี้ โดยพระมหาอารยนันท์อานันโทครับ
เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองอำเภอชะอวด ประกอบพิธีบรรจุอัฐิหลวงพ่อประเสริฐ
โชติปัญโยครับเป็นพระลูกวัดเขาพระทองซึ่งถือเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ซึ่งท่านมรณภาพด้วยโรค ประจำตัวในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ
แล้วก็บรรจุไว้ในถ้ำจำลองพระศรีอริยเมตรัย
ระหว่างบรรจุอัฐิลงในโถลายครามเนี่ยคุณผู้ชม
ปรากฏว่าศิษยานุสิษย์ที่เป็นสายคณิตศาสตร์สายตัวเลขใช่
มองเห็นลายเส้นบนกระดูกคล้ายคล้ายเลขสี่
ย้ำอีกทีสี่แปดเก้า ตอกย้ำความชัดเจนของตัวเลขก็เลยขอไหมนะ อืม
ขอได้ไหมหลวงพ่อขอไปส่องพระพุทธสิหิงค์ที่ตั้งอยู่ข้างโถบรรจุอัฐิ
มีข้อความสลักไว้ที่ด้านหลังฐานพระครับมีตัวเลขไทยสามตัว
ตรงกับสี่แปดเก้าหรือเปล่าเปล่าเป็นเก้าสองแปดแต่เลขตัวสุดท้ายมีความไม่ชัดเจน
คือจะมองเป็นแปดก็ได้คุณผู้ชมลองดูนะจะเป็นแปดก็ได้จะเป็นสี่หรือห้าก็ได้ครับ
ถ้าไปผสมกันเอาเอาละสี่เอาละสี่คุณผู้ชมฮะมันจะมีทั้งสี่แปดเก้าชุดแรกที่เห็นบนกระดูกนะ
กับอีกล็อตหนึ่งอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเก้าสองแปดหรือว่าเก้าสองสี่
สุดแล้วแต่คุณผู้ชมก็แล้วกันครับ
มูกันต่อเลยแล้วกันชาวบ้านไปร่วมพิธีบวงสวงพ่อปู่นคราช
และฤษีปู่เจ้าสมิงพราย
นี่แหละครับคุณผู้ชมเขาจัดที่สำนักดังนะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่าปรากฏว่าร่างทรงร่างทรงมีอาการแบบนี้ครับ

ที่ร่างทรงปู่ฤษีนะครับ
แม่เขาบอกถูกแฝงร่างหรือยังไง
ขณะเข้าร่วมพิธีบวงสวงพ่อปู่นคราช

บ้านปากกองหมู่สี่ตำบลและอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เมื่อวานนี้นะนี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ศิษยานุสิตและชาวบ้านก็ไปร่วมพิธีกันอย่างคึกคักสิครับ
แต่สิ่งที่คนที่เข้าร่วมงานให้ความสนใจเป็นพิเศษคือ
ปลายประทัดดอมนะแล้วก็เลขก้านทูบเสี่ยงทายนะครับ
ก็แม่เขาจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่กันนะนะครับ
ไหนดูสิดูสิมีเลขอะไรบ้างคุณผู้ชมครับ

เจ็ดอะไรอะโอ้โหแล้วติดขอบอย่างนั้นทำยังไงอะเนี่ย
คุณผู้ชมต้องต้องตัดสินใจเอาเอง